กลับมาทำไม
ฉันลืมเธอไปหมดแล้ว
ความหวังที่เคยเพลิดเพลว
ฉันลืมหมดแล้วไม่อยู่ในใจ
มันเป็นอดีตไม่คิดจะฟื้นคืนใหม่
ดีแล้วต่างคนต่างไป
กลับมาทำไมทำไมต้องมา
ก็เมื่อวันนั้น
ที่ฉันอ้อนวอนเธอไว้
เหนียวรั้งแทบเป็นแทบตาย
ยังทิ้งฉันไปต่อหน้าต่อตา
พอมาวันนี้
ใจฉันเริ่มดีขึ้นมา
เธอกลับจะคืนมา
หาเหมือนฉันเป็นสาลาริมทาง

ก็มีหนึ่งใจ
เธอจะทำลาย
ทำร้ายมันสักกี่ครั้ง

กับหัวใจที่พายพัง
เหลือลมหายใจอีกอย่าง
ถ้าหากเธอยังต้องการ
กลับมาทำไม
ขอความเห็นใจสักครั้ง
ไม่ขอยืดเยื้อเรื้อรัง
เห็นใจกันบ้างคิดว่าสงสาร
อย่ากลับมาเลย
ฉันเคยเศร้าทรมาน
ขอร้องถ้าเห็นใจกัน
อย่าหันกลับมาอีกเลย
อย่าหันกลับมาอีกเลย